และเช่นเคยนะคะในช่วงสายตรวจโซเทียลพบกับน้องเฟื่องค่ะ

เช้าวันนี้ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะคะ
หนึ่งสิ่งที่ชาวเน็ตให้กำลังใจกันมาก ๆ คือ

น้องบอยที่โดนต่อยจนจมูกหักนะคะ
ก็มีคนไปโพสต์เฟซบุ๊ก

คู่กรณีที่ขับรถจักรยานยนต์พลาดไปเฉียวชนรถเก๋งมินิคูเปอร์
ของน็อตอัคคณัฐอริยฤทธิวิกุลดารานักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง
แล้วก็ถูกน็อตนะคะบังคับให้กราบรถจนกลายเป็นวลีดังกราบรถกูที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งหลังข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปนะคะปรากฏว่าได้มีคนเข้ามาให้กำลังใจใน เฟซบุ๊ก ของนางสาวสุกัญญาจำนวนมาก
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบขอบคุณพร้อมกับบอกย้ำค่ะบอกว่าจะขอต่อสู้เพื่อทวงความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
บอกว่ารู้หรือไม่ราคาไฟท้ายรถมินิข้างละ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไม่แพงอย่างที่คิด
ติดตั้งให้ฟรี พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วย แชร์ให้ถึงคันเหลืองเลยครับผมอืม
ให้ฟรีครับ มารับได้ที่แยกแคราย แฮชแท็กไม่ต้องกราบ
คนขับมินิน่ารักทุกคน น้องจักรยานยนต์จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟท้าย

ซึ่งก็มีคนแชร์โพสต์นี้ต่อไปเป็นจำนวนมากนะคะ

คือพยายามที่จะประนีประนอมสองฝ่ายนะคะ

ส่วนทนายคนดังทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะคะ
ให้กำลังใจนายบอยคู่กรณีของน็อต
ใจความตอนหนึ่งบอกว่าอย่าได้เกรงกลัวอิทธิพลใด
คนทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
และต้องถูกดำเนินคดีทางแพ่งในการทำละเมิดต่อเรา
รวมทั้งจะต้องชดใช้ค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนให้ตามกฎหมายค่ะ
โดยทนายสงการนะคะได้แนะแนวทางสองข้อก็คือหนึ่ง
แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาจนถึงที่สุด
และสองให้ตั้งทนายความฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับผู้ต้องหาโดยตรง
ในเขตอำนาจศาลท้องที่ตามมูลคดีที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนนักธุรกิจคนดังนะคะนายวิกรมกรมดิษฐ์ก็โพสต์ข้อความด้วย
บอกว่าไม่เห็นด้วยกับกรณีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ใครๆก็ไม่อยากให้มี
แต่กลับกลายมาเป็นการทำร้ายร่างกายคนที่เขาไม่แสดงการขัดแย้งอะไรเลย
ไม่รู้ว่าคุณคนนี้แกใหญ่โตมาจากไหนถึงแสดงความป่าเถื่อนต่อหน้าสาธารณชนได้ถึงขนาดนี้
หากเป็นคนไร้การศึกษาก็อาจจะพอเข้าใจได้
แต่ได้ข่าวว่าจบจากสถาบันดังแถมยังได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น

สังคมไทยต้องรักษาความยุติธรรมและสงบสุขด้วยกัน
ไม่ควรมีที่ยืนให้กับคนเถื่อนเหล่านี้นะคะ